อาหารที่นำเข้าเครื่องเทศจากเปอร์เซียและอินเดียได้เริ่มเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในราชสำนักอยุธยาตอนปลาย
ความสัมพันธ์ทางการเมืองและการค้า
ทำให้ตำรับอาหารใหม่เช่นแกงมัสมั่นและแกงกะรีเข้ามาในสมัยนั้น
ไทย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน